คนที่โพสต์พิเรนอย่างเช่นอาจจะไปก่อเหตุการณ์ยิงที่นู่นที่นี่
ไม่ว่าจะด้วยความคึกขนองหรืออะไรก็ตามนะคะอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของ
หนุ่มวัยยี่สิบสองที่มีการโพสต์แบบเนี้ย ประกาศหาซื้อปืนอากาหรือ เอ็ม สิบหก
และยังขู่บอกว่าจะไปกราดยิงห้างดังกลางเมืองบุรีรัมย์ด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดในญาติก็เลยพาหนุ่มรายนี้ไปมอบตัวกับตำรวจแล้ว ครับ
อ้างบอกว่าทำไปเพราะความคึกขนองอ่าทำแบบนี้ก็มีให้เห็นเป็นแบบอย่างหลายคนแล้วนะคะ
ที่ถูกดำเนินคดีค่ะ อันนี้ก็เกิดจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่โพสต์ข้อความประกาศตามหาอาก้า หรือไม่ก็ เอ็ม สิบหก ราคาไม่เกินแสน
ผมจะกราดยิงห้างดังในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งพอโพสต์นี้ออกมามันก็สร้างความตื่นตกใจให้กับคนที่เห็นโพสต์นะคะ
ทำให้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยตำรวจสภห้วยราชต้องลงพื้นที่ไปหาเบาะแสที่มาที่ไปของคนที่โพสต์อ่า
โพสต์นี้มา ล่าสุดก็ทราบตัวแล้วค่ะ ผู้โพสต์คือนายณัฐพงษ์จรับรำหรือริ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็อยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยราชาอำเภอห้วยราช แล้วญาติก็เลยรีบพามามอบตัวที่สถานีตำรวจเนี่ยนะคะ
จากการสอบปากคำนายณัฐพงศ์ก็ยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กนี้จริง
แล้วก็โพสต์ข้อความไปช่วงเย็นวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ตอนนั้นตัวเองโพสต์ขำๆเล่นๆน่ะ
ไม่ได้คิดอะไรและไม่นานก็ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป
อีกทั้งยังไม่รู้ด้วยว่าการโพสต์ลักษณะนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ
เอาฟังเสียงของผู้ต้องหาหน่อยค่ะ ที่ผมโพสต์ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ตอนตอนที่โพสต์ตอนแรกผมคิดว่าผมโพสต์เล่นแล้วผมก็ลบ
เราโพสต์ว่าอะไรคะ ผมโพสต์ว่าตามหาปืนอาก้าหรือปืนอะไรพวกเนี้ยครับ
ว่าจะไปกาดยิงเหมือนตามในข่าวผมแค่พูดเล่นนะผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่มีเจตนาจริงด้วย ตอนนี้รู้สึกยังไงที่โพสต์ออกไปแล้ว
ก็ตอนนี้ผมก็รู้สึกผิดนะรู้สึกไม่ดีด้วย
ผมเลยรีบมาโรงพักคือคึกขนองด้วย
คือวันนั้นผมดื่มสุราด้วย รู้ไหมว่ามีความผิด
ตอนตอนนั้นไม่รู้นะครับตอนนั้นยังไม่รู้
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามีความผิด
เนี่ยคนก่อเหตุรู้แล้วคุณผู้ชมรู้แล้วนะคะ
ว่าถ้าโพสต์ในลักษณะนี้เนี่ยมีความผิดนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ข่มขู่ให้คนอื่นตกใจกลัวก่อนส่งให้กับพนักงานสอบสวนสพห้วยราช
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ น่าจะรู้แล้วนะครับ
ตัวอย่างนี้เห็นมาหลายครั้ง อย่างน้อยสองสามเคสแล้วอะค่ะ
นะครับอย่าทำแบบนี้เลยนะฮะ